ดูเรื่องของสุนัขกัดคนนะฮะมีกรณีเกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่ว่ามันก็จะแตกต่างจากครั้งอื่นหน่อยนะฮะก่อนหน้านี้ก็สุนัขกัดคน
หาคนรับผิดชอบไม่ได้คนที่เขาบาดเจ็บก็ต้องรักษาพยาบาลเองอะไรก็มี
คราวนี้ก็หาคนรับผิดชอบไม่ได้ แต่โมโหถึงขั้นไปยิงมันตาย
แล้วคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ เอาไปเลยไอ้ต

เอาไปเลยไอตัวเนี่ยเก๊กานะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้จ่อย แล้วพี่

เจ้าของเขา เอออันนี้มันไม่ใช่หมาผม
ไม่ใช่หมาที่นี่ หมาหมาจำไม่ได้ หมาก็เอาเรื่องให้ผมไม่รู้ไง บ้านบนนู่น แต่ผมบอกให้ พี่พี่

อยู่พี่เอาปืนมายิงพี่ไม่ไปถามเจ้าของเขาก่อน
พี่คนนี้เขาบอกว่าไม่ได้จะเอาปืนมายิงนะขอหมา
เขาบอกว่าขอหมาแต่ว่าไม่ได้ให้ใครมายิงนะเนี่ย

คือคนที่ยิงเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า

เมียเขาบอกว่าเนี่ยสามีเป็นตำรวจ

ก็เลยมาตามหาเจ้าของหมา
ว่าเอ๊ะหมาของใครเนี่ยตัวนี้มันมากัดฉัน

ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครบอกว่าใครเป็นเจ้าของหมาไง

ฝ่ายของผู้หญิงที่ถูกหมากัด
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีใครเป็นเจ้าของหมา

ไม่มีใครเป็นเจ้าของหมาไม่มีใครรับผิดชอบก็

ผู้ชายคนนี้ก็มาพื้นที่เกิดเหตุ

ในพื้นที่บ้านอ่างคีรีตำบลมาบภัย

โมโหมาเลยหมากัดเมีย

เมียบอกตัวนี้ ไปยิงใส่

เห็นมันไม่ตายเดินกลับไปยิงอีกสามนัด

จนมันตายอยู่คาที่ตรงนั้น

หมากัดเมียยิงหมา
คือฝ่ายผู้หญิงที่ถูกหมากัด

โอ้โหเอาพี่พี่บอกว่าขอนะ

พี่ไม่ได้บอกนะว่าไอ้ขอนะคือจะเอามันไปฆ่า

ก็คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้

ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพมะขามนะฮะ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่ยิงหมาตายนะครับ

เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจเอาไว้แล้ว